งานจักษานของเล่นเป็นงานที่ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์
เพื่อเรียนแบบรูปทรงของตัวสัตว์หรือลักษณะเด่นชัดของสิ่งของที่ต้องการจะประดิษฐ์
โดยวิธีการสำคัญคือการจักร
เป็นขั้นตอนแรกในการใช้มีดผ่าหรือแบ่งวัสดุให้เป็นเส้นเป็นใบ
ที่พร้อมสำหรับการสาร ซึ่งการสารจะเป็นการนำมาขัดประสานกัน
เป็นการขึ้นรูปให้เกิดเป็นรูปทรงในแบบต่างและใช้การขด
สำหรับของเล่นรูปตัวสัตว์บางแบบที่ต้องการให้มีลักษณะที่แนบและต่อเนื่องกันตลอดตัวรูปทรง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ